โอเคครับหมอเมย์กำลัง ลงไปดูพี่ตูนนะครับ เอาละครับ
ตอนนี้หมอเมย์ลงไปดูพี่ตูนนะครับ เป็นยังไงบ้างไม่รู้เหมือนกันนะครับ
น่าจะเป็นเพราะว่าวันนี้เนี่ยผ่านมาหลาย stage นะครับ
แล้วก็ต้องเจอผู้คนเยอะมากนะครับ
น่าจะหนักสันภูเขาพอสมควรนะครับ คืนนี้นึกว่าจะไม่มีอะไรนะครับ
อาการเริ่ม ออกครับ ยังโอ้โห

ตูนเริ่มออกวิ่งอีกแล้วนะครับ

ยาวเลยไหมครับยาวเลยไหม
ดังๆครับดังๆ
ไปไว้
สวัสดีครับทุกคน